พูดถึงเรื่องปฏิบัติการขนย้ายเสือที่วัดป่าหลวงตาบัว
ขนย้ายเสือไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวค่ะ
รวมถึงยังพบสัตว์ป่าคุ้มครองชนิดอื่นด้วยนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือสัตว์ป่าชนิดอื่นค่ะ

กลายเป็นว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ของวัดเข้าไปดูแล
ทำให้สัตว์เริ่มขาดแคลนอาหารแล้วก็เริ่มผอมโซ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
เก้งหลายตัวภายในวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโน
อยู่ในสภาพผอมโซบางตัวแทบเห็นกระดูก
เช่นเดียวกับหมูป่าที่สู้ผอมและดูเสื่องซึม
พวกมันกำลังหาอาหารประทังชีวิตตามสัญชาตยานความอยู่รอด
แต่จากสภาพแวดล้อมของพื้นที่ภายในวัด
ประกอบกับสัตว์ป่าเหล่านี้ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
ทำให้ไม่สามารถหาอาหารกินเองได้
โดยปกติตามธรรมชาติของสัตว์แล้วนะคะ
จะสามารถขาดแคลนอาหารและน้ำได้ไม่เกินหนึ่งวันค่ะ

สัตว์ที่อยู่ภายในบริเวณวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโน
แต่ละตัวนะคะค่อนข้างที่จะมีสุขภาพที่ผอมโซ
และกำลังอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนอาหารและน้ำอย่างหนัก
สังเกตได้เมื่อเรายื่นอาหารที่เป็นใบไม้ให้กับเจ้าเก้งตัวนี้
ปรากฏว่ามันกินด้วยความหิวโหยค่ะ
พวกมันยังโชคดีเจ้าหน้าที่คอยนำอาหารมาให้พออยู่รอดได้
และหลังจากนี้จะเอามันไปดูแลในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ต่างจากม้าตัวนี้ ถึงแม้วันนี้มันจะมีอาหารกิน
แต่เพราะไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองและเป็นทรัพย์สินของวัด
จึงต้องใช้ชีวิตอยู่ภายในวัดที่ไม่มีคนดูแล
สำหรับสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งนกเงือกวัวแดงและหมีหมา

เจ้าหน้าที่จะนำไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า
ในภูมิภาคต่างตามความเหมาะสม
ส่วนสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในความคุ้มครอง
หากทางวัดไม่มีคนดูแลก็น่าเป็นห่วงว่าพวกมันจะอยู่อย่างไร

นะครับเพราะฉะนั้นคงจะต้องปรึกษากับทางพื้นที่

หากที่นี่ไม่ได้มีการดำเนินการเลี้ยงดูต่อเนี่ย
จะนำไปเลี้ยงต่อหรือนำไปบริจาคให้ชาวบ้าน
นำไปไว้อะไรกับใครเพื่อต่อยอดในการเลี้ยงดูได้บ้าง
ส่วนปฏิบัติการขนย้ายเสือของกลางวันที่ห้า
ดำเนินการได้ สิบเจ็ด ตัว รวมที่ขนย้ายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว
เหลืออีก สิบแปด ตัว คาดว่าน่าจะเสร็จภายในวันพรุ่งนี้
นอกจากนี้ยังพบเสืออีกสองตัวที่ต้องตรวจสอบว่า
เป็นเสือของอุทยานหรือเป็นเสือที่นำเข้ามาจากที่อื่น
ขณะที่ซากลูกเสือทั้งสี่สิบตัวนั้น
อรพันธ์ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมได้พบรถตู้ของหลวงตาจันทร์
ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวเนี่ยนะคะ โดยจอดอยู่ภายในอาคารหอฉันน้ำปานะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบแต่หลังจากเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะคะก็มีเพียงเต็นท์รวมถึงเขี้ยวเสือที่ทำจากเรซินจำนวนหนึ่งเท่านั้น
ส่วนภายในกุฏิของหลวงตาจันเนี่ยพบไม้เท้าที่ประดับด้วยเขี้ยวเสือหนึ่งอันค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเพื่อนำไปตรวจสอบต่อไปค่ะครับ